ข่าวต่อไปนี้ดีต่อใจที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชมลองฟัง
ดูแล้วกันมีคนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งนะเที่ยงคืนแล้ว
คุณวราพรคุณผู้ชม ไปเจอพ่อแม่ลูก นั่งอยู่ริมถนน คน
แม่เนี่ยร้องไห้ลงไปถามว่ามีปัญหาอะไรกัน โดนไล่
จากห้องเช่าครับ โดนไล่ออกจากห้องเช่า
ที่เกิดเหตุเลยนะวันแม่พอดีเลยนะ
รถติดไหม ติดหยุดยาว
โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้ขับพาสามแม่ลูก
พ่อแม่ลูกไปส่งถึงอุดรธานีครับ
บอกชื่อพลเมืองดีคนดีคนนี้ก่อนเลย
พี่อนุรักษ์นาคแถมทองนะครับ

เรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้เที่ยงคืนของวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ

พี่อนุรักษ์คนขับรถแท็กซี่เนี่ยก็ขับรับส่งผู้โดยสารอยู่
ไปเจอพ่อแม่และลูกสี่เดือนครับ

นี่ครับแม่นั่งร้องอุ้มลูกอยู่ตรงสถานีรถไฟหลักสี่
พี่เขาจอดลงไปถามนะครับ
จนทราบว่าครอบครัวนี้ทำงานรับจ้างรายวันนะครับ
ไม่มีเงินจ่ายแล้วค่าห้องเช่าเขามาไล่ฮะ
มาไล่กลางดึกเลยตัดสินใจจะกลับบ้านที่อุดรธานี

เขาก็เลยอาสาขับรถไปส่งให้ไปอุดรใช่ไหม
ไป สี่ร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรครับคุณผู้ชมครับ
แต่ใช้เวลานานถึงสิบสองชั่วโมงอย่างที่ผมบอกนะครับ

ปกติมันเจ็ดชั่วโมงแต่วันนั้นหยุดยาว
ครับ หยุดยาวสิครับรถติดนะครับวันแม่

ไปถึงที่หมายครอบครัวนี้
ไหว้ขอบคุณพี่เขายกใหญ่เลยนะครับ
พี่อนุรักษ์เนี่ยอ่านชื่อบ่อยคนดี

ช่วยเหลือค่าเดินทางที่เป็นค่าก๊าซนะครับ

จนทำให้พี่เขาเนี่ยกลับมาถึงกรุงเทพมหานครได้ครับ

ยึดข้าวยึดอะไรในห้องไปหมดไม่มี
ข้าวของติดตัวมาเหลือแต่ ขวดนมลูกคุยกันไป
พี่เดี๋ยวมีญาติอยู่ที่อุดรใช่ไหม

หุงข้าวทอดไข่เอาไว้แล้วเจ้าของห้องเข้ามาไล่
เขาก็ไล่ออกจากห้อง

ขับแท็กซี่เก็บเงินก่อนเดี๋ยวจะซื้อผ้าอ้อมไปฝากเด็ก
เพราะว่าดูแล้วเขาไม่มีงานทำคงไม่มีเงินอะ

โอ้ชอบการการตัดสินใจของพี่อนุรักษ์อะ
คือคนดีเขาไม่คิดนานเวลาทำดีทำเลยแล้วไปเลย
แล้วที่มันมีเงื่อนไขเยอะมากนะ นะคะ ครับ
คนไม่รู้จักทางก็ไกล
แถมวันหยุดยาวอีกมีเหตุผลเยอะเลย
แต่นี่เขาแบบไม่คิดเลยเขาไปเลย